แล้วมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ลุ้นไปพร้อมกันกับครอบครัวของพี่ต้นจากจังหวัดราชบุรี
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ
ผมเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

แก้ว
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ห้อยคออยู่คือพระปางอะไร

เมาส์นะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ปางทุดงซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกต้องนะครับพระที่น้องแก้มห้อยคออยู่นะครับ
นั่นก็คือพระปางทุดง
ครอบครัวของคุณต้นตอบถูกไปหนึ่งข้อ
ตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพันบาท
มาลุ้นกันต่อเลยในข้อสองนะครับว่าจะสามารถได้เงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านหรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ก่อสร้างครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือให้ตักทรายใส่ถุงนะครับให้ได้ร้อยกิโลกรัมภายในเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวินาที

ได้ ได้ได้ได้ได้ ได้ครับ เร็วได้แล้ว ครบแล้วเป้า
ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับคนมัดก็มัดมัดมัดมัดมัดนะฮะ
ระหว่างที่มัดอยู่นะถ้าใครเห็นภาพนะครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากคนมัดมัดไปนี่ไม่รอกรอกเลย
กรอกใส่รอไว้เลยอะ นะครับนี่ก็คือความร่วมแรงร่วมใจ
และเป็นหนึ่งอาชีพนะครับที่ครอบครัวของคุณต้นนั้นถนัด
นั่นก็คืออาชีพก่อสร้างนะครับแล้วได้นำอาชีพนี้
มาใช้ประโยชน์ในวันนี้นะครับสามารถช่วยเหลือครอบครัวไปได้ครับ
ผ่านไปสองข้อแล้วครับรับหนึ่งหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นครึ่งทางหลังนี้นะครับเป็นครึ่งทางที่เราอยากได้ยินว่า
ถูกและถูกทั้งสองข้อที่เหลือนะครับ
จะได้มีเงินแสนและเงินล้านกลับบ้านกัน
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง จังหวัดราชบุรีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ภาพใด คือต้นไม้ประจำจังหวัดราชบุรี
ข้อหนึ่งครับ น้องยาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาท
ลุ้น เอาแล้ว

ไม่เป็นไร บอกเลยว่าไม่เป็นไร
ภาพที่หนึ่งนั่นก็คือต้นบุญนาคเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพิจิตร
ภาพที่สองนะฮะต้นประดู่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดชนบุรี
ภาพที่สามคือต้นกันเกราเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครพนม
ภาพที่สี่นะฮะคือภาพต้นไม้ประจำจังหวัดราชบุรี
นั่นก็คือต้นโมกมันคือต้นไม้ประจำจังหวัดราชบุรีนะครับ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่องระแวกบ้านครับ
คำถามก็คือภาพใดคือป้ายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสาลา
และน้องมิ้วเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ

ภาพใดคือป้ายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสารา
หนูเลือกภาพที่หนึ่งภาพที่ถูกต้องคือภาพที่สองตัวเลือกที่สองเอง
ก็พลาดไปวันนี้นะฮะครอบครัวของคุณต้นนะครับจากราชบุรี
รับเงินรางวัลในวันนี้ไปต่อลมหายใจหนึ่งหมื่นบาท
ผมเป็นกำลังใจให้พี่ต้น แล้วพี่ต้นครับเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยทำอะไรก่อนได้
เพราะฉะนั้นว่า อาจจะดูสเล้งสักคันหนึ่งแล้วก็อาจจะพาไปหาหมอ
ถ้าเป็นซาเล้งที่เป็นเหมือนมือสองอย่างนี้ฮะ

ผมว่าขายของได้ ทุนรอนแค่นี้ฮะบางทีแล้วเราเปิดร้านขายของชำอยู่ในบ้านก่อนได้
เพราะว่าเนาะพี่พี่เมาส์ก็จะได้ไม่เครียดเขาจะได้มีอาชีพ

ถ้าพูดถึงว่าเราไปลงร้านเป็นขนมหรือว่าเป็นกับข้าวอะไรก็ได้
ที่ขายเราก็ยังมีรายได้เข้าบ้านอยู่ทุกวันทุกวัน
และเขาก็ยังได้ช่วยเหลือเขาได้
ให้พอมีของเข้าร้านแล้วก็เราก็ค่อยขยับขยายกัน
ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมถ้าเผื่อว่าพี่ต้นนั้นได้เปิดร้านอาหารเนาะพี่เมาส์เนาะ
พอทำได้เนอะขายของเนี่ยอยู่กับบ้าน
เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับ
ฝากครอบครัวของพี่ต้นและพี่เมาส์ไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวครับ
รายการของเราก็คือสะพานบุญนะครับช่วยต่อยอดและส่งเสริมอาชีพเขา
เขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
และวันนี้ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวนะฮะและขอบคุณที่มาร่วมรายการเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ

สามสิบเก้าครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คุณเขาว่าคุณเนี่ยไปหลอกเขา

โปรดติดตามตอนต่อไป